ของประชาชนในช่วงที่หลายพื้นที่ที่มีน้ำท่วมเนี่ยนะคะ
ปภจังหวัดขอนแก่นค่ะตอนนี้เร่งให้ชาวบ้านในพื้นที่
ตำบลบึงเนียมจังหวัดขอนแก่นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
และยังคงรอให้ความช่วยยังรอรับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่นะคะ
ระบายลงสู่น้ำพองไหลมาจรดกับลำน้ำชีค่ะ
จุดนี้มวลน้ำล้นทะลักพนังกั้นน้ำเข้าท่วมพื้นที่หมู่บ้านสูง สามสิบ เซนติเมตร

สร้างความเสียหายให้กับพนังกั้นน้ำหลายจุดค่ะ
เจ้าหน้าที่ชลประธานก็พยายามซ่อมแซมทั้งหมด
และยกระดับความสูงของพนังกั้นน้ำ
เพื่อป้องกันน้ำจากลำน้ำพอง
ปัจจุบันมีระดับเท่ากับพนังกั้นน้ำแล้ว
ก่อนจะระบายลงสู่ลำน้ำชี
ไหลเข้าสู่จังหวัดมหาสารคามเป็นพื้นที่ต่อไปนะคะ

หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอนแก่นค่ะ
บอกว่าตอนนี้เองทางหน่วยงานลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน
ประสานเรือทั้งในจังหวัดขอนแก่น

สแตนบายตลอดแนวสายน้ำที่ติดกับบ้านเรือนประชาชน

จอดรอให้ความช่วยเหลือประมาณยี่สิบลำค่ะ
กว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
และได้เฝ้าระวังระดับน้ำจากลำน้ำพอง
ที่ทุกคนกังวลว่าหากข้ามพนังกั้นน้ำมาได้

และพื้นที่การเกษตร สี่ ตำบลด้วยกันนะคะ
ตำบลในเมืองตำบลศิลาตำบลบึงเนียมและตำบลพระลับค่ะ
จากการเฝ้าระวังและติดตามปริมาณน้ำพอง
พบว่าผ่านไปหนึ่งชั่วโมง

ว่าน้ำจะไม่ไหลเอ่อล้นพนังกั้นน้ำ
หลังจากน้ำเหนือที่ไหลมาจากชายภูมิสมทบ
กับน้ำที่มาจากเขื่อนอุบลรัฐของจังหวัดขอนแก่น
ตอนนี้นะคะมีมวลน้ำไหลจากลำน้ำชี
เข้าสู่พื้นที่มหาสารคามเพิ่มขึ้น
แบบต่อเนื่องเลยนะคะชั่วโมงละ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไร่ค่ะ
และน้ำสูงมากนะคะพื้นที่นี้ สามถึงสี่ เมตรอะค่ะ
และตอนนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับลิงด้วยนะคะเป็นลิงสมขนสีทอง
อาศัยอยู่ที่จุดนี้ประมาณแปดร้อยตัวต้องอบพยพไปอยู่ริมถนนนะคะ
บางส่วนปีนป่าอยู่ตามต้นไม้รอของกินอยู่ไม่ว่าจะเป็นยอดไม้
ผลไม้ป่าเช่นลูกกระเบาเป็นแหล่งอาหารตามธรรมชาติค่ะ
ลิงจะใช้วิธีกระโดดเกาะตามต้นไม้เพื่อลงมาด้านหน้า
และด้านข้างวรรณอุทยานที่ยังไม่ถูกน้ำท่วมนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ
นักท่องเที่ยวมาชมความน่ารักของลิงที่บริเวณด้านหน้า
วรรณอุทยานโกสัมพีที่เขากระโดดไปกระโดดมาตามต้นไม้
บางตัวลงเล่นในน้ำนักท่องเที่ยวก็ได้มีโอกาสมาชมนะคะ
แล้วก็เก็บภาพไว้ค่ะ ยังคงอยู่ที่บริเวณมหาสารคามค่ะ
ที่อำเภอโกสัมพี เจ้าหน้าที่กู้ภัยเมตตาธรรมได้รับการติดต่อจากญาตินะคะ
ให้เข้ามาช่วยเหลือเคลื่อนย้ายลงศพของเด็กชายอายุสิบสามปี
เป็นชาวบ้านปลาเดิดตำบลยางท่าแจ้งที่จมน้ำเสียชีวิต
และตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่เนินดินภายในหมู่บ้านค่ะ
เพราะว่าบริเวณหมู่บ้านถูกน้ำท่วมหมดเลยนะคะ
โดยจะเคลื่อนย้ายไปทำพิธีชาปนกิจศพนอกพื้นที่
เนื่องจากเมนภายในตำบลยางท่าแจ้งถูกน้ำท่วมไม่สามารถใช้การได้ค่ะ
กู้ภัยนำเรือท้องแบนติดเครื่องยนต์พร้อมนิมนต์พระมาทำพิธีเคลื่อนย้ายโลงศพของผู้เสียชีวิตออกจากหมู่บ้าน
นำมาขึ้นฝั่งที่ถนนและใช้รถเดินทางต่อไปยังวัดในพื้นที่ตำบลหัวขวาง
ห่างจากบ้านเดิมประมาณสิบกิโลเมตรเพื่อทำพิธีชาปนกิจต่อไป
นี่คือพื้นที่ภาคอีสานนะคะแล้วก็ยังคงเป็นห่วงต่อเนื่องด้วยนะคะ
เพราะว่าภาคอีสานตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนบนเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากไลออนร็อก
เดี๋ยวจะมีฝนนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นอีสานต้องจับตามองนะคะ
แต่ว่าพื้นที่อื่นก็คือต้องดูตามเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะเตือนสภาพอากาศด้วย
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีช่วงนี้คือมันยังมีมรสุม
คลื่นลมยังแรงอยู่หลายพื้นที่ติดธงแดงไม่ให้ลงไปเล่นเนี่ยนะคะ
แต่ปรากฏว่าถูกคลื่นแรงซัดจมหายต่อหน้าค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมค้นหาข้ามคืน
ล่าสุดคือพบร่างแล้วถูกน้ำทะเลซัดมาเกยชายหาดนะคะ
พร้อมด้วยทีมค้นหาทางน้ำกระจายปูพรมทั่วบริเวณแนวชายหาดเจ้าหลา
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะไปช่วยกันค้นหาร่างนักท่องเที่ยวหนุ่ม
วัยสามสิบห้าปีที่ว่ายน้ำตามแฟนสาวเล่นวินเซิร์ฟในทะเล
แล้วปรากฏว่าถูกคลื่นลมแรงซัดจมหายไปต่อหน้าแฟนสาว
ศูนย์หายไปช่วงเย็นของวันที่เก้าตุลาคม ต่อมาเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ระดมกำลังชุดประดาน้ำระดมค้นหากันทั้งคืน
ตำรวจสภท่าใหม่ก็นำโดรนระบบตรวจจับความร้อนมาช่วยค้นหา
พบร่างนักท่องเที่ยวหนุ่มถูกคลื่นซัดขึ้นมาเหนือผิวน้ำค่ะ
ประกอบกับมีพายุฝนตกลงมาในทะเลก็คลื่นสูงตอนกลางคืนเจ้าหน้าที่เขาเลยต้องยกเลิกการค้นหาไปชั่วคราวก่อน
ตัวผู้สูญหายเนี่ยคือนายสนทัศน์ปุญญังอายุสามสิบห้าปีนะคะ
ในที่สุดก็พบร่างนายสนทัศน์นะคะ
ถูกคลื่นซัดเกยชายหาดห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสองร้อยเมตร
ตำรวจสภท่าใหม่ค่ะตรวจสอบร่องรอยหลักฐาน
พร้อมสอบปากคำพยานแวดล้อม

นำร่างผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
ให้แพทย์วินิจฉัยยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ให้ญาติรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วนะคะ

แต่ว่าบางคนที่เขาชอบเล่นเซิร์ฟเขาก็มองว่า
คลื่นมันสูงคลื่นมันสวย ก็จะได้เหมาะกับการเล่นเซิร์ฟ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็เป็นอันตรายลักษณะคล้ายแบบนี้นี่แหละนะคะ